ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่นครปฐมคุณผู้ชมค่ะมีการยิงกันเสียชีวิตค่ะ
คนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเจ้าของบ่อกุ้งคนที่ยิงก็คือน้องเขยของเขาเองนะคะ
ก็มีข้อมูลบอกว่าทั้งสองคนนี้มีเรื่องบาดหมางกันเรื่องเครื่องสูบน้ำค่ะ
นี่คือที่เกิดเหตุบ้านหลังหนึ่งนะคะที่ จังหวัดนครปฐม
ในนี้พบศพของนายสุรชัยอายุห้าสิบแปดปีเป็นเจ้าของบ่อเลี้ยงกุ้ง
ถูกยิงใต้ราวนมซ้ายสามนัดเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านค่ะ
อยู่ที่ตำบลห้วยม่วงอำเภอกำแพงแสนตรงนี้ก็มีมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายจอดอยู่ด้วย
ภรรยาผู้ตายบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนหนึ่งทุ่มเนี่ย
นายวิโรธอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นน้องเขยของเธอมาดักรอผู้ตายหน้าบ้านจะขอคุยอะไรบางอย่าง
แต่ก็ปรากฏไม่ได้คุยนะนายวิโรธเนี่ยชักปืนยิงใส่สามี
หลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
สองคนนี้เนี่ยมีเรื่องขัดแย้งกันมาก่อนค่ะ
เขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยเคยตำหนินายวิโรธว่าชอบแอบเอาเครื่องสูบน้ำไปใช้
แล้วก็ไปทำพังแล้วก็ไม่ยอมเอาไปซ่อม
พอโดนตำหนิแบบนี้สองคนนี้ก็ไม่ลงรอยกันแล้วมีปากเสียงกันอยู่บ่อยค่ะ
ผู้สื่อข่าวไปสำรวจหน้าบ้านที่เกิดเหตุก็พบว่าพื้นหน้าบ้านยังมีรอยคราบเลือดอยู่เลยนะคะ
ส่วนบรรยากาศบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างเงียบเหงา
มีเพียงชาวบ้านทำงานอยู่ในเรือนใกล้บ่อกุ้งสองคน
สอบถามข้อมูลก็ปฏิเสธเพราะไม่รู้รายละเอียดอะไร
คาดว่าญาติผู้ตายน่าจะอยู่ระหว่างดำเนินการเรื่องรับศพแล้วก็ให้ปากคำกับตำรวจด้วยนะคะ
ทางด้านผู้อำกับสพกระตีบเนี่ยบอกว่าตอนนี้ได้ควบคุมตัวนายวิโรธ
ผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไปในพื้นที่บ่อกุ้ง
ใกล้กับจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ผู้ก่อเหตุถูกคุมตัวพร้อมของกลางอาวุธปืนนะคะตำรวจส่งไปตรวจคาบเขม่า
ที่กองพิสูจน์หลักฐานส่วนผลการสอบสวนเนี่ยยังคงให้การปฏิเสธนะคะ
เจ้าตัวยังปฏิเสธขอให้การแต่ในชั้นศาลเท่านั้น
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาเตรียมส่งฝากขังศาลตามลำดับต่อไปค่ะ
เดี๋ยวนี้ตามสถานบันเทิงเขาจะจ้างดีเจสาวไปทั้งเปิดเพลงด้วย
ลูกค้ายื่นแก้วเหล้าให้นะครับปรากฏว่ายังไงครับ
ห้านาทีน็อก ห้านาทีน็อก แล้วปรากฏว่า ค่ะ
มีอาการเหมือนที่เขาเรียกว่าไฟธาตุแตกอะครับคุณผู้ชม
นะฮะเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยและเตือนภัยจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะครับ
นะครับคือบอกว่าลูกว่าเธอเป็นดีเจพริตตี้คนดัง
เล่าเหตุการณ์ไว้ว่าเหตุการณ์นี้เตือนอุทาหรณ์นะครับ
ว่าเป็นดีเจเปิดเพลงเสร็จลงมาจากบูธมีคนยื่นแก้วให้
กลัวจะเสียมารยาทหยิบแก้วมาดื่มไม่มีอาการเมาอะไรเลย
จากนั้นไม่ถึงห้านาทีสลบนะฮะหัวทิ้มลงไป
เลือดกำเดาไหลเข่าแตกจมูกอักเสบแล้วก็เหมือนกับไฟธาตุแตกน่ะนะ
นะครับเคราะห์ดีนะครับที่ว่าร่างกายแข็งแรงเพราะว่าไม่ค่อยได้ดื่มเหล้า

คือเกิดมาเขาบอกเขาไม่เคยเจอแบบนี้เลย
ไม่รู้ใส่อะไรลงไปในแก้วแต่น่าจะไม่ใช่ของเมา
ฤทธิ์มันคล้ายกับยาสลบที่เอาไว้ใช้ผ่าตัด
เพราะว่าสลบไปเลยจำอะไรไม่ได้

ทีมข่าวไปพูดคุยกับลูกว่าอายุยี่สิบห้าปี

เล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้คือวันที่สิบแปดธันวาคมครับ
คือเธอเป็นดีเจน้องใหม่ไปร่วมงานดนตรี
ดาดฟ้าของโรงแรมแห่งหนึ่งที่ปลอยเป็ดกัมพูชา
มีนักท่องเที่ยวผู้ชายไม่รู้สัญชาติไหนแหละ
ยื่นแก้วเหล้ามาเธอก็เกรงใจดื่มนะฮะดื่มไป

คือเธอขอบคุณร้านที่ส่งกาดมายืนคุ้มกันแล้วไม่ให้ใครเข้าใกล้เธอเลย
หมดสติจากนั้นแฟนเธอก็พากลับมาพักที่ห้อง
โอ้โหมีเลือดออกจากปากครับ
หัวเข่าก็แตกนะฮะน่าจะตอนที่เธอล้มนะครับ
เชื่อว่าแก้วที่ดื่มไม่ใช่เหล้าธรรมดา
เรายกอะ
คือตอนนั้นคือเหมือนดื่มใช่คือเขาเอาแก้วให้แต่ว่ารู้แค่เป็น
คือแก้วเดียวอะค่ะพี่ที่เรารู้สึก
เรากินเข้าไป ไม่ถึงห้านาทีก็คือหนูก็ร่วงลงไป
ซื้อไปเลยถ้าสมมติว่าไม่มีกาดอยู่ตรงนั้น
เอยหรือเจ้าของร้านไม่ได้ save

ไม่รู้ว่าเขาอาจจะอุ้มหนูไปแล้วหรือเปล่าเพราะว่าตัวยาเนี้ยเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาเอามาทำเพื่ออะไรเอามาให้กินเพื่ออะไร

บอกยาพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นยากลุ่มยานอนหลับแบบแรง
กินเข้าไปแป๊บเดียวง่วงหลับแล้วโดนอุ้มไปเลย
มันจะทำให้เลือดเนี่ยสูบฉีดเยอะครับอ๋อมีหน้าเลือดออกนะฮะเลือดออกอ้าวสาวๆระวังตัวกันด้วยครับหมอแหลปแพนด้าบอกครับ